มากันที่เรื่องราวของวาดที่เจ้าสาวป้ายแดง
อย่างนิวเคลียร์หันศาคุณผู้ชมค่ะ
เพิ่งจะถูกเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปหมาดใช่ไหมออร่

จีจีแต่ว่าล่าสุดก็เจอดราม่านะคุณค่ะ
เรื่องแค่เธอเนี่ยโพสต์รูปตัวเองลงในไอจี
ก็เจอดราม่ามีคนบอกว่าโอ๊ยชุดมันยังไงโนบราหรือเปล่า

ไหนอะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว สังเกตซูม ซูม

เออดิฉันว่ามันเป็นที่เนื้อผ้า
แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงมันเป็นที่เนื้อผ้า
มันเย็บมุมไงเวลาชุดที่เป็นหน้าอกของผู้หญิง
เออแต่เขาบอกว่าจะเรียกว่าตาดีช่างสังเกตก็ดูจะใช่ที่นะ
เพราะว่างานนี้เห็นทีจะเป็นการโฟกัสสายตาผิดที่ผิดจุดไปสักหน่อย
เรียกว่าจับผิดแบบนี้เออสังเกตนะ

อัพรูปที่เจ้าตัวแต่งชุดสวยชิคขึ้นไอจี
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมความเลอค่าออร่าจับ
สมกับเป็นว่าที่เจ้าสาวกันมากมายเลย
แต่ก็นี่แหละมีคอมเมนต์ชอบคอมเมนต์นั้น

เออหัวนมแบบนะ
คุณผู้ชมมีคอมเมนต์มาสะกิดต่อมดราม่าว่าเนี่ย
ชุดที่นิวเคลียร์ใส่เนี่ยคล้ายกับมโนบลา
จนเห็นจุกโผล่ออกมาเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าตัวก็นั่งไม่ติดเลยต้องรีบออกมาโพสต์รูปชุดดังกล่าว
ชนิดที่ซูมให้เห็นก็คือรูปนี้นี่แหละ
พร้อมกับชี้แจงแบบเพลียใต้ภาพว่า
โอ๊ยเพลียคลิปเมื่อกี้เนี่ยลงไปบอกว่าเห็นหัวนมคือ
ใส่ชุดชั้นในหนาเลยแปะข้างหน้า

แบบนี้ไม่ได้โนบราหัวนมโผล่พี่เพชรคงจะฆ่าค่ะถ้าโนบาโชว์หัวนมน่ะ
นางบอกแบบนี้ตามมาด้วยแฮสแท็กน่าเอ็นดูว่า

เอออะนี่แหละนะสาเหตุที่แท้จริงที่นิวเคลียร์ต้องรีบออกมาชี้แจง
ฉันคิดว่าไม่ได้กลัวคนเข้าใจผิดว่าจุกโผล่หรอก
กลัวพี่เพชรจ้า กลัวพี่เพชรจ้าจะโกรธว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อย
เอาจริงผู้หญิงเราส่วนใหญ่เขาก็ออกจากบ้านก็ไม่โนบากันหรอกคุณ
เราคนไทยเนอะ เออจะเน้นปริมาณความหนาของฟองน้ำในชุดชั้นในซะด้วย
ว่าหลายคนอาจจะอยากดูมมากกว่าอาจจะอยากจุก

เราก็จุก ไม่โอเคไม่โอเค นิวเคลียร์บอกไม่โอเค